มาดูเหตุยายคนหนึ่งนะฮะวัยแปดสิบปีแล้ว
ถูกชายวัยห้าสิบปีออกอุบายหลอกลวงไปข่มขืน
คุณผู้ชมแล้วผู้ชายคนนี้ใช้วิธีใช้กลยุทธ์
อุบายในการหลอกคุณยายแบบโอ้โหน่าเกลียดมาก
คุณผู้ชมครับคือทีมข่าวของเราได้รับเรื่องร้องเรียน
จากครอบครัวของคุณยายวัยแปดสิบปี
ทีมข่าวของเราก็เลยไปที่บ้านของคุณยายเลยนะ
ที่จังหวัดพัทธลุงแห่งนี้นะครับ
ก็เหตุการณ์นี้เนี่ยทีมข่าวไปที่บ้านที่ตำบลนาโนธ
อำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุงเมื่อไปถึงก็พบลูก
แล้วก็ญาติของคุณยายซึ่งนั่งเฝ้าดูอาการของคุณยาย
คุณยายเองก็ต้องนอนให้น้ำเกลืออยู่ด้วยความอ่อนเพลียนะครับ
คุณยายก็เล่าเหตุการณ์ให้เราฟัง
บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงเที่ยง
ของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
ในวันเกิดเหตุคุณยายก็กำลังเร่ขายข้าวต้มมัด
แล้วก็มีข้าวเหนียวต้ม อยู่หน้าร้านขายข้าวแกงแห่งหนึ่ง
และทีนี้ครับก็ได้เจอกับชายวัยห้าสิบปี
ซึ่งชายคนนี้นั่งกินข้าวอยู่ที่ร้าน
และชายคนนี้ดูท่าทางเป็นมิตรไงคุณ
พยายามชวนคุณยายคุยแล้วก็อ้างว่ารู้จักคน
คนในหมู่บ้านของคุณยายหลายคน
แล้วก็บอกว่าตอนเล็กคุณยายเคยอุ้มผมด้วย
อุ้มอยู่บ่อยเลยคุณยายกับผมเนี่ยรู้จักกัน
ทีนี้ครับพูดคุยกันอยู่นาน
ก่อนที่ผู้ชายคนนี้บอกว่า
คุณยายขนมคุณยายน่าอร่อยนะ
เดี๋ยวผมจะเหมาขนมของคุณยายทั้งหมดเลย
คุณยายก็บอกดีจังดีใจไง
คือถ้าเหมาไปเนี่ย สองพัน บาทนะนะครับ
แต่ทีนี้ครับตาลุงคนนั้นตาลุงวัยห้าสิบปีเนี่ยนะ
ก็บอกว่าคุณยายถ้าจะเหมาขนมของคุณยาย สองพัน บาทเนี่ย
แต่ว่าคุณยายต้องซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ผมไปด้วยนะ
เพราะว่าคุณยายจะต้องนำขนมไปส่งให้ที่บ้านญาติผม
ทีนี้ครับคุณยายก็เชื่อใจ
ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของตะลุงวัยห้าสิบปีคนนี้
เชื่อว่าจะนำขนมไปส่งที่บ้านญาติของตะลุงในอีกพื้นที่หนึ่ง
คุณยายยอมซ้อนรถไปด้วยแต่ปรากฏว่าระหว่างทาง
คุณยายถูกขี่พาเข้าไปในสวนปาล์มน้ำมัน
แล้วก็จอดรถตรงบ้านที่กำลังก่อสร้าง
คุณยายเริ่มเอกใจเห็นท่าไม่ดี

พยายามจะวิ่งหนีแต่แรงคนแก่ก็ไม่มีนะคุณนะ

ชายคนนั้นนะฮะดึงคอเสื้อคุณยายไว้
ลากคุณยายเข้าไปในบ้านแล้วลงมือข่มขืนทันที
โดยขณะข่มขืนใช้มือปิดปากคุณยายเอาไว้
ข่มขู่คุณยายไม่ให้ขัดขืน
เช่นนั้นจะทำร้ายร่างกาย
ชายดังกล่าวยังเอาเงินในกระเป๋าของคุณยาย
ซึ่งเป็นเงินที่ขายของได้
แล้วก็เตรียมไว้ทอนลูกค้าไปอีก สองพัน บาท
ทีแรกบอกจะให้คุณยายไม่ได้ให้แถมเอาตังค์คุณยายไปอีก
ตอนแรกบอกจะเหมา ไม่เหมาฮะ

แล้วก็ปล้นเงินคุณยายไปอีก
ส่วนคุณยายก็พยายามใช้แรงที่มีอยู่นะฮะ
ลัดทุ่งนาไปขอความช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่
คุณยายบอกว่ามาถึงตอนนี้นะคือรู้สึกเจ็บไปทั้งตัว
แล้วก็เจ็บไปทั้งใจอยู่ด้วยความหวาดระแวง

แล้วก็ยืนยันว่าจำหน้าคนก่อเหตุได้อย่างแม่นยำครับ
ขณะที่กลุ่มญาติของคุณยายได้เรียกร้องให้ตำรวจ
เร่งติดตามหาตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วที่สุด

ขณะที่เจ้าของร้านขายข้าวแกง
ในจุดที่คนร้ายไปกินข้าว
แล้วก็ทำทีมาพูดคุยกับคุณยายล่อหลอกคุณยาย
เจ้าของร้านขายข้าวแกงก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ผู้ชายคนนั้นมาทานข้าวที่ร้านแต่ไม่บ่อยนะ
และทุกครั้งมีลักษณะเหมือนคนเมามาทุกครั้งเลย
วันเกิดเหตุก็เห็นยายกับชายคนดังกล่าว
นั่งคุยกันหน้าร้านนานเกือบชั่วโมง
และชายคนดังกล่าวยังเลี้ยงข้าวยายอีกด้วย
แต่ไม่รู้ว่าทั้งสองคนออกจากร้านไปตอนไหน
ก็ต้องเร่งทำงานนะเพราะเกิดเหตุตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมแล้ว
แล้วมันมีหลักฐานด้วยไงจากกล้องวงจรปิด
ที่เห็นว่าคุณยายซ้อนท้ายตะลุงวัยห้าสิบไป
นะฮะแล้วก็เห็นหน้าของตะลุงคนนี้ค่อนข้างชัดเจน
ตำรวจบอกกำลังเร่งรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีโดยเร็วนะครับ

ก็เล่าให้ฟังบอกว่าแม่เป็นคนขยันแหละ
แล้วก็เก็บผักริมรั้วผักปลอดสารพิษในตลาดมาขาย
วันที่ไม่ได้มีตลาดนัดก็จะมาขายพวกนี้ข้าวเหนียวแบบนี้
แล้วพอมาเจอเหตุการณ์เนี่ยนะลูกสาวยังบอกเลย
บอกว่าไม่รู้มาก่อนเลยสิบโมงกว่าแม่ก็ออกไปขายของตามปกติ
รู้อีกทีนึงแม่โดนล่อลวงไปข่มขืน

ล่าสุดมีความคืบหน้าในคดีนี้นะครับ
พันธ์ตำรวจเอกต่อศักดิ์สาบรีรัฐภูมิกับการสพเมืองพัทธลุง
ก็เปิดเผยว่าตำรวจได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ตรวจสอบเส้นทางจนทราบตัวคนร้ายแล้ว

ซึ่งตำรวจจะต้องมีการไล่ดูกล้องวงจรปิดเพิ่มเติม
จะนำภาพไปสอบถามชาวบ้านในพื้นที่ว่ามีใครรู้จักหรือไม่

ให้เร่งรวบรวมพยาหลักฐานเพื่อออกหมายจับโดยเร็วที่สุด
เพราะเป็นคดีที่น่าสนใจ
เป็นคดีที่ชาวบ้านก็สนใจแล้วก็หวาดระแวงหวัดกลัวนะฮะ
ขณะที่การตรวจร่างกายคุณยาย
ตอนนี้ได้ส่งหลักฐานการตรวจไปที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์แล้ว
ว่าจะได้ผลภายในอาทิตย์หน้า
ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นพยานหลักฐานในการออกหมายจับผู้ก่อเหตุต่อไป
เพียงจับให้ได้เร็วเถอะนะฮะ